เมื่อบันทึก
อะไรนี่พรมทั่วหน้าฮะทั่วหน้า

คุณนี่ก็เป็นโรคจิตเหมือนกันนะ ไปฉีดต้องฉีด ทำไมอะ

ฉันดูแล้วเหมือนเธอปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
คือมันเกินไปสำหรับกระแตวันนี้ใครได้อ่านตามตามโซเชียลต่าง

พี่หนุ่มเวลาคนมาว่ามาว่าพี่หนุ่มว่าลูกพี่หนุ่มเนี่ยโกรธกูว่าตัวเองป่ะ
วันนี้ไทยรัฐหน้าสามสิบเอ็ดนะฮะ
คือเอาล่ะกระแตสุภักษรที่เรารู้กันว่าตอนนี้เขาท้องอยู่
ถูกต้องไหมฮะได้เลิกดีเนี่ยสิบเอ็ดเมษายนได้เลิกดีเนี่ย
พี่ดูอยู่เนี่ยสามเอ็ด ทำไมอะ ทำไมอะฉันดูโง่เหรอ นะคะสามสิบเอ็ด มุมล่างสุดเห็นไหมคะ เปล่าค่ะคุณฉลาด มาก มากมากมาก หนังสือพิมพ์ปิดหน้า อันนี้ สามสิบเอ็ดเขาเขียนอะไรบ้างคุณอ่านซิ
เอาอีกแล้ว เอา อีกแล้ว เดี๋ยวก่อนสิมองโอ้ยไม่ เห็นจริงๆนะยังไงยังไง อ่าน ยังไง
มีคนขู่ข่าวอ่านต่อแม่อ่านไม่เห็นแล้ว
คือมีคนกุข่าวของนางคลอดลูกออกมาสองหัว

เล่นกับความรู้สึกของคนกำลังจะเป็นแม่
เร็วจริงอันนี้ผมบอกเลยเร็วจริง คือเขาเขาแต่งงานกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ถูกต้องไหมคุณกระแตสุภักษรเนี่ยแต่เพิ่งจดทะเบียนกันวันที่สิบเอ็ดเมษายน

ก็คือว่าเขาบอกเขาอยากให้ลูกเขาอะ
มีแบบว่ามีส่วนรู้รู้เห็นด้วยในการจดทะเบียนครั้งนี้

เว้นจากการแต่งงานมาสักพักหนึ่งแล้ว

ที่เห็นเพจถึงเว็บปลอมอันนี้

อันนั้นปล่อยให้เป็นทางกฎหมายเขาดำเนินการ

กระแตบอกตอนแรกแต่ไม่ได้อ่านข่าวมาจากน้อง
ก็มีแฟนคลับในกลุ่มทุกคนเป็นห่วง

แต่พอเราเข้าไปอ่านนี่แบบเฮ้ย

เราก็ลืมที่จะโทรไปบอกคุณแม่ก่อน
ตอนเย็นคุณแม่โทรมาแบบว่าคือแม่นางเสียงตกใจมาก

เอาจริงโทรมาแล้วเขาเชื่อเขาเชื่อมาก

คือโกรธป่ะเรื่องนี้นางบอกนางโกรธเหมือนกันนะแล้วก็ให้ทางทนายและผู้จัดการเป็นคนดูแลแล้วส่งตัว
นไปแจ้งความแล้ว ที่สำคัญก็ถามพอรู้บ้างไหมว่าใครเป็นคนทำ นางบอกนางไม่ทราบกระแต ต้องสืบเนาะ
จริงผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากหรอก

ตำรวจเก่งทำได้
นะคือกระแตพยายามอ่านคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ก็
มันก็ยังดีคอมเมนต์เขาก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจนาง

แรงคือนางกำลังจะคลอดลูกใช่ไหม

แล้วไปบอกว่าลูกนางพิโกงพิการลูกนางมีสองหัว

แล้วเด็กสองหัวกระแตสุภักษรยอดคุณแม่แห่งปี

เฮ้ยเขียนอย่างนี้เลยเหรอ?
บอกอย่างนี้เลยว่าลูกนางแข็งแรงดี

เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคิดแทนนาง

คนนั้นอาจจะคิดไม่ดีหรืออยากจะขายข่าว
เราก็ช่วยอะไรไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้ว
เรื่องจริงก็ยังยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะก็ยังหัวเราะอยู่ตรงนี้แหละ
คือนางก็บอกนางอยู่ในวงการบันเทิงดาราหลาย

แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้
แล้วไม่เคยคิดว่าจะทำกับเด็กที่อยู่ในท้องได้ขนาดนี้
อยากฝากบอกคนที่คิดจะทำอะไรพวกนี้
มันเป็นเรื่องที่อาจไม่ได้บรรทอนจิตใจ
แต่ลึกแล้วมันทำให้รู้สึกไม่ดีไปเหมือนกัน
แต่จริงแล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่เลวมากนะฮะ
แล้วก็เขาก็ถามว่าน้องใกล้จะคลอดหรือยัง

ตอนนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเตรียมอย่างเดียว
เพราะว่าส่วนตัวเขาถามแล้วเชื่อเรื่องเคล็ดเชื่อเรื่องอะไร
นางบอกนางไม่เชื่อนางไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่

จริงง่ายก็คือคนอื่นเราควบคุมไม่ได้ไง

อ่านแล้วก็ต้องง่ายสุดอภัยไปเลย